ถือว่าเป็นจังหวัดที่มีอุบัติเหตุทางรถยนต์มากที่สุด
ดังนั้นผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ของเขา

ในการที่จะให้คนสมัครเข้าไป
และมีการตรวจสอบว่ามีการใช้โทรศัพท์

ก็จะได้รับรางวัลเอาไปแลกกาแฟได้ฟรีเลยนะครับ

ติดตามได้จากคุณกาญจนาปลื้มจิตครับ
ท้องถนนในจังหวัดไอจิเมืองนาโกย่าประเทศญี่ปุ่น
เกิดอุบัติเหตุมากเป็นอันดับหนึ่งของประเทศ

ในปี สองพันสิบห้า หรือ สอง ปีที่แล้ว
มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น สี่หมื่นสี่พันสามร้อยหกสิบเก้า กรณี
จำนวนผู้เสียชีวิตก็มากเป็นอันดับหนึ่ง

ในปี สองพันสิบห้า มีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุถึง สองร้อยสิบสาม คน
นอกจากนี้ยังพบว่ามีผู้ถูกจับกุม
เพราะใช้มือถือและอุปกรณ์ในขณะขับรถ
มากถึง ห้าหมื่นหนึ่งร้อยหนึ่ง ราย
เพียงแค่ไม่กี่วินาทีที่รับโทรศัพท์
หรือเช็คอีเมล อุบัติเหตุก็เกิดขึ้นได้ค่ะ
เพื่อลดการใช้สมาร์ทโฟนในขณะขับรถ

ทำได้ง่ายๆ เมื่อขึ้นรถ
ให้กดเข้าใช้งานแอปแล้วก็คว่ำสมาร์ทโฟนลง
ในช่วงที่เราไม่หยิบสมาร์ทโฟนขึ้นมา
ที่ความเร็วไม่เกิน สิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง

เจ้าของแอป สามารถไปแลกกาแฟ
จากนั้นจะแลกได้อีกครั้งเมื่อวิ่งครบ สองร้อย กิโลเมตร
แต่ถ้าหากเผลอหยิบขึ้นมาจะนับหนึ่งใหม่ทันทีค่ะ
พบว่ามียอดดาวน์โหลดแอป สามหมื่นเจ็ดพัน ดาวน์โหลด
ระยะทางรวมทั้งสิ้น สองล้านหกแสน กิโลเมตร
มีผู้ใช้แอปมาแลกกาแฟทั้งสิ้น แปดพันสองร้อย แก้วค่ะ
สิ่งที่วัดความสำเร็จของการทดลองใช้แอปพลิเคชันนี้
คือคำขอบคุณจากตำรวจไอจิ
จากจำนวนผู้ใช้สมาร์ทโฟนขณะขับรถ

เกิดจากการใช้แอปพลิเคชันนี้ทั้งหมดหรือไม่
หลายคนที่อยากจะใช้บ้างอาจจะต้องอดใจรอค่ะ
เพราะว่าโครงการนี้เป็นเพียงการทดลอง
แล้วก็ต้องรอคำตอบว่าจะมีการพัฒนาต่อเนื่องหรือไม่
กาญจนาปลื้มจิตข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน